ที่จังหวัดนี้คุณผู้ชมมีคนโชคดีแล้วเขาก็เอาดอกกุหลาบเนี่ยไปถวายท้าเวสสุวรรณ
เรียกว่าเยอะแน่นวัดนึกว่าเทศกาลวาเลนไทยอะค่ะ
ที่วัดพังม่วงอำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรีนี่แหละคุณผู้ชม สุพรรณ
คุณดูค่ะ ดอกไม้
กุหลาบแดงถูกประดับประดาเอาไว้เต็มไปหมดเลยนะคะ
กุหลาบแดงทั้งเก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอกนี้เยอะนะคะมามากมาย
หลังไหลมาถวายท้าเวชสุวรรณที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุพรรณบุรี
เห็นไหมคะองค์ท้าเทพสุวรรณนี้นะคะองค์ท้าเวชสุวรรณนี้นะคะ
ทำจากทองเหลืองสูงสามเมตรสี่สิบเก้าเซนติเมตร
น้ำหนักหนึ่งตันค่ะคุณผู้ชม
ใครที่ไปเนี่ยนะจะต้องถือทูบเก้าดอก

แล้วบอกด้วยนะว่าต้องเป็นสีแดง
เพราะท่านทาเวสวรรณชอบสีแดง

ก็ไม่พลาดที่จะมาจุดนี้

ใหญ่ยักษ์มากเลย
อยู่ในถังสีแดง

ใช่ใครจะเขย่าต้องใช้สองคนช่วยกัน

เรียกได้ว่ากว่าจะได้ลุ้นกัน
โอ้โหเหนื่อยกล้ามขึ้นกันทีเดียว
แต่อย่างที่ว่าแหละมันเป็นเรื่องของกำลังใจ

ก็ทุ่มทุนทุ่มเทกันไปนะคะ
อยู่ที่ความเชื่อและวิจารณญาณในการรับชม
เอาเป็นว่าใครมีโอกาสได้แวะเวียนไปที่วัดพังม่วง
ตำบลศรีประจันทร์อำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรี

อย่าลืมบอกข่าวกับตลอดข่าวเราด้วย
เราอยากจะอ่านข่าวคุณผู้ชมที่โชคดีเหลือเกิน ครับ

ที่เราได้นำเสนอองค์ท้าเวสวรรณที่จังหวัดสุพรรณบุรี
เป็นอีกหนึ่งมิติใหม่อีกหนึ่งรูปแบบ

หลายคนก็หันมาบูชาทาเวสุวรรณกันเยอะนะ

แต่เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเขานิยมไปแก้บนด้วยดอกกุหลาบแดง